เรื่องของเหตุการณ์ประเด็นของมิจฉาชีพ
เพราะว่าตอนนี้หลายคนไปรวมตัวกันอยู่ที่บริเวณท้องสนามหลวง
ก็มีทั้งมิจฉาชีพเข้าไปฉวยโอกาสบ้างนะคะ
ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าได้รับแจ้งเหตุว่ามีมิจฉาชีพแฝงตัวเข้าไปก่อเหตุ
บริเวณพื้นที่ท้องสนามหลวงเนี่ยหนึ่งเหตุการณ์ด้วยกัน
ส่วนเหตุพลัดหลงมีมากถึง สี่สิบ เหตุค่ะ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
กล่าวถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชน
ที่เดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชว่า
สถานการณ์ยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและไม่มีเหตุน่าเป็นห่วงแต่อย่างใด
ขณะเดียวกันก็ได้สั่งการให้จัดกำลังตำรวจฝ่ายสืบสวน
ทั้งในและนอกเครื่องแบบวันละกว่า แปดร้อย นาย
ลงพื้นที่เฝ้าสังเกตการณ์และระวังเหตุให้กับประชาชน
ส่วนการรับแจ้งความเหตุต่างๆตามจุดอำนวยการที่จัดเอาไว้รอบพื้นที่สนามหลวง
พบว่ามีเหตุกรีดกระเป๋าลักทรัพย์หนึ่งรายเมื่อวานนี้ค่ะ
ส่วนเหตุอื่นเป็นการรับแจ้งเรื่องลืมทรัพย์สินทิ้งไว้ หรือทำทรัพย์สินสูญหายมากกว่า
พลตำรวจโทสานิตมองว่ามิจฉาชีพที่แฝงตัวเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่ ถือเป็นเพียงส่วนน้อย
แต่ก็อยากให้ประชาชนนำสัมภาระเข้ามาในพื้นที่ให้น้อยที่สุด
และให้ระมัดระวังทรัพย์สินมีค่าของตัวเองให้ดี
พร้อมช่วยกันสอดส่องเป็นหูเป็นตาให้ตำรวจอีกทางหนึ่งด้วย
ขณะที่การคัดกรองบุคคลที่จะเข้าร่วมงานบริเวณเครื่องตรวจจับโลหะทั้ง เก้า จุด
ตำรวจสามารถตรวจยึดของมีคมได้ อาทิมีด กรรไกร คัตเตอร์ หรือสิ่งเทียมอาวุธ
โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ตรวจยึดได้กว่า หกร้อย ชิ้น ส่วนวันนี้ตรวจยึดไปได้แล้วกว่า ยี่สิบ ชิ้นค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกอาชยนไกรทองรองผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยว
พูดถึงการรับแจ้งเหตุอาชญากรรมและบุคคลพลัดหลงในพื้นที่โดยรอบพระบรมมหาราชวังว่า
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุบุคคลพลัดหลงแล้วไม่ต่ำกว่า สี่สิบ คน
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กและผู้สูงอายุรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ที่เดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า แต่ไม่ชำนาญเส้นทาง
ซึ่งตำรวจก็ได้ช่วยเหลือจนสามารถส่งกลับบ้านหรือว่าติดต่อญาติได้แล้วทุกราย
ฝากเตือนมายังผู้ปกครองที่พาบุตรหลานหรือว่าผู้สูงอายุเดินทางมาด้วย
ให้เตรียมความพร้อมป้องกันปัญหาพลัดหลง
โดยควรถ่ายภาพบุตรหลานหรือว่าผู้สูงอายุเอาไว้ในโทรศัพท์มือถือ